คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่รายการสุดฮอตของเรา
ร้องได้ยกกำลังซ่าคุณผู้ชมบอกเลยว่าเทปนี้เนี่ยสนุกสุดนะคะ
เพราะว่าเด็กจากกรุงเทพมหานครเขาขนเอาความแก่นความเสี้ยวความซ่า
ประชันกันพร้อมกับความสามารถด้วยนะคะ
ว่าแต่เจอฤทธิ์เด็กเก่งขนาดนี้พิธีกรหน้าเทลนส์ของเราคุณแซคชุมแพร
มีวิธีปราบอย่างไรไปฟังกันค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องสนนะครับก็ตามภาษาเด็กนะครับผม
แต่ว่าเอาอยู่ยังไงก็มีขนมบ้างพวกน้ำอารมณ์บ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ระหว่างพี่แซคกับน้องใครโซนกว่ากันคะ
จิตใจอ่อนโยนมากเลยครับสำหรับเด็กนะครับผม ก็เลยไปกันได้ครับ ใช่เหรอหรือว่าแย่งขนมเด็กๆกินหรือเปล่าพี่แซคนะ
คุณผู้ชมติดตามความสนุกกันได้นะคะสำหรับรายการร้องได้ยกกำลังซ่าทุกวันจันทร์
ถึงวันศุกร์เวลาห้าโมงยี่สิบนา
ทีนะคะทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะ